มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญได้ออกมาแถลงค่ะ
ว่าพบผู้เสียชีวิตในไทยเป็นรายแรกนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปีก็มีประวัติในการคลุกคลีกับคนจีนด้วย

คือผู้ชายคนนี้เริ่มป่วยตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมา เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนด้วยโรคไข้เลือดออกก่อนนะคะ
หลังจากนั้นมาตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าที่สถาบันบำราชนราดูลก็เป็นระยะเวลาเป็นเกือบเดือนนะคะ
ดังนั้นเหมือนกับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ได้ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
เพราะตอนไปตรวจตอนแรกเนี่ยเป็นไข้เลือดออกด้วยและตอนเสียชีวิตมาตรวจอีกทีไม่มีเชื้อโควิดแล้วด้วยค่ะ
หกสิบสาม นะครับ ด้วยสภาพปอดที่เสื่อมนะครับ
แต่เดิมแล้วก็หัวใจอวัยวะภายในที่ทำงานหนักนะครับ
ก็ทำให้อวัยวะภายในหลายระบบเนี่ยล้มเหลวนะครับที่เราเรียกว่า
ศาสตราจารย์ในแพทย์ธีรวัตร เหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสภากาชาติไทย
คุณหมอโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวเอาไว้แบบนี้นะคะ
กรณีชายไทยรายแรกที่เสียชีวิตเพราะติดไวรัสโควิด สิบเก้า
เสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
คุณหมอบอกว่านี่เป็นตัวอย่างที่สำคัญว่าโรคนี้สามารถแพร่ได้ในคนที่ไม่มีอาการ
หรือมีอาการน้อยเท่านั้นและแม้แต่ไม่มีโรคประจำตัวก็มีอาการวิกฤตได้
คุณหมอบอกว่าการวินิจฉัยเบื้องต้นผลจากห้องปฏิบัติการออกมาเป็นไข้เลือดออก
ตอนแรกเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เป็นไข้เลือดออกทำให้มีพยาบาลที่เข้าไปดูแลวันแรก
ติดโควิดสิบเก้าไปด้วยครับมีปอดบวมรุนแรงทั้งสองข้างแต่รับยาทันกลับบ้านไปแล้ว
แต่ยังไงก็ตามเนื้อปอดนะคะมันเสียหายไปแล้วแล้วก็เสียหายอยู่ระดับหนึ่งนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขคืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าไม่ได้ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
ไข้เลือดออกหรือโควิดสิบเก้ากันแน่ที่ผู้ชายวัยสามสิบห้าคนนี้เสียชีวิต
แต่คุณหมอธีรวัตรบอกว่าคือไข้เลือดออกไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ป่วยรายนี้
คือเหมือนกับยืนยันว่านี่แหละคือการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายแรกของไทยจริงๆ
ที่สำคัญคือเรื่องการทำลายปอดด้วยนะฮะ
เป็นไข้เมื่อยี่สิบแปดมกราคมไปโรงพยาบาลเอกชนบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
วันรุ่งขึ้นอาการดีขึ้นกลับมาทำงานตกเย็นมีอาการไข้อีกนะฮะ
แล้วก็แจ้งกับต้นสังกัดมาว่าตกลงเป็นไข้เลือดออกนะฮะก็ขอลางานสามสิบมกราถึงสี่กุมภา
ก่อนที่ห้ากุมภาพันธ์จะถูกส่งไปที่สถาบันบำราชนราดูลแล้วก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็มีการปิดสาขาแล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อในพื้นที่
ผู้ที่ทำงานแล้วก็บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดก็มีการตรวจสอบตามมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะฮะ
ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลตอนนี้สิบเอ็ดนะครับยอดผู้ป่วยสะสมที่ผ่านมาของเราก็คือสี่สิบสอง
รายนะครับและยังมีผู้ป่วยที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวังในพื้นที่ของประเทศไทย สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย ถ้าทั่วโลกเนี่ยตัวเลขตอนนี้ก็โอ้โห หลายหมื่นแล้วผู้ติด เชื้อ อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ดิฉันไปหาซื้อหน้ากากอนามัยหายากมากจริงแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงกระทรวงสาธารณสุข
หน้ากากอนามัยแสนชิ้นนะคะแยกเก้ากรมในพื้นที่กระทรวงอะค่ะก็จะแจกให้คนละสาม
อ่าดีฮะ ก็จะได้เฉลี่ยกันอย่างทั่วถึง นะครับนะคะ ใช่ค่ะ